ยังคงติดตามการค้นหานักท่องเที่ยวหญิงชาวรัสเซียนะคะ
ที่หายตัวไปจากที่พักโรงแรมที่หาดในทอนจังหวัดภูเก็ตค่ะ
วันนี้วันที่สี่แล้วยังคงตามหากันอยู่
ตอนนี้ก็ปรับวิธีการค้นหากันหลายแบบเลยค่ะ
ทางบกทางน้ำและชาวบ้านก็เริ่มพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เพื่อช่วยเปิดทางในการค้นหาด้วยค่ะ
นางสาวอิเลน่ารัชเนโกอายุ ห้าสิบสาม ปีชาวรัสเซียนะคะ
หายออกจากห้องพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ที่บ้านนายทรตำบลสาคูอำเภอทะหลาง
ช่วงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
คือเบาะแสสุดท้ายที่มีคนเห็นเนี่ยก็คือที่ชายหาดเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม
แล้วเข้าไปตรงนั้นก็พบขวดน้ำดื่มผ้าเช็ดตัวและรองเท้า
ถูกทิ้งเอาไว้ใต้ต้นไม้ริมชายหาดเท่านั้นนะคะ
ตอนนี้มีการแบ่งกำลังกันค้นหาทั้งบนบกตรงชายหาดและเนินเขารอบ
อีกส่วนหนึ่งก็นำเรือยางออกค้นหาในทะเล
แต่ปรากฏว่าตลอดสามวันที่ผ่านมาก็ไม่มีวี่แวว
ว่าจะพบตัวนักท่องเที่ยวรายนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็มีการปรับแผนการค้นหาโดยเน้นไปทางน้ำค่ะ
ปฏิบัติการทางน้ำของมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ต
นำเรือยางสองลำลาดตระเวนจากหน้าหาดในทอนไปยังหาดป่าตอง
แล้วอ้อมไปที่สะพานสารสินขยายวงการค้นหาไปที่ฝั่งจังหวัดพังงา
ส่วนกรมเจ้าท่าวันนี้ใช้เจ็ตสกีค่ะหนึ่งลำ

กระจายค้นหาผิวน้ำระยะห่างจากฝั่งออกไปสิบห้ากิโลเมตร
ขณะที่กองทัพเรือไปทางอากาศค่ะ
วันนี้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ค้นหารอบริมหาดโขดหินแล้วก็บนภูเขาด้วยนะคะ
ส่วนเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเดินเท้าค่ะ
เลียบชายหาดและโขดหินไปสองฝั่งของหาดในทอน
ด้านละสองกิโลเมตรครึ่ง
ส่วนญาติของนักท่องเที่ยวที่สูญหายก็มีการตั้งรางวัลนะคะ
หมื่น ดอลลาร์สำหรับผู้ที่แจ้งเบาะแสจนพบตัวมิสเอลีนาค่ะ
ขณะที่คนในพื้นที่นะคะก็มีความเชื่อ
ซึ่งร่างทรงบอกว่านักท่องเที่ยวนั้นจมน้ำและลอยไปติด
ซอกหินระหว่างหาดแหลมกรวยและหาดบานาน่า
ซึ่งตรงนั้นมีสารพ่อตาละโต๊ะพ่อตาขุนเล
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลเทือกเขาและทะเล
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาคูจึงจุดธูปขอให้ท่านช่วยเปิดทาง
ให้เจ้าหน้าที่พบผู้สูญหายโดยเร็วนะคะ
ซึ่งก็สอดคล้องกับชาวบ้านที่ติดตามข่าว
ต่างก็ลุ้นกันว่าจะเจอนักท่องเที่ยวหรือเปล่า
แล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่าก่อนหน้านี้มีนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันพลัดหลงในป่า
พอเจ้าหน้าที่มากราบไหว้บนบานก็พบจริงนะคะ
ซึ่งกรณีนี้เนี่ยถ้านะคะถ้าหากว่ามีการจมน้ำร่างก็น่าจะลอยขึ้นมาแล้ว
เพราะว่าวันที่สี่แล้วแต่ก็น่าแปลกใจค่ะ